ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหน่อยนะฮะ
ปัจจุบันยังทำหน้าที่นายกมนตรีอยู่นะครับ ค่ะ
แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภาครวมไทยสร้างชาติด้วย
แต่เมื่อวานนี้ได้ประกาศวางมือทางการเมืองแล้วนะฮะ
แล้วก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติด้วย
แต่ตำแหน่งแคนดิเดตนายกเนี่ยมันไม่มีช่องทางให้ลาออกนะ

ตั้งแต่เมื่อปีหกสองแล้วนะหลายคนบอกก็ได้แค่ประกาศตัวว่าถ้ามีใครเสนอก็ไม่เป็น

อย่างพลเอกประยุทธ์ประกาศแบบนี้นั่นเท่ากับว่าถ้ามีคนเสนอขึ้นชิงตำแหน่งนายก

รัฐมนตรีประจำสำนักนายกซึ่งใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์มาก
ตั้งแต่อยู่พลังประชารัฐจนมาอยู่รวมไทยสร้างชาติด้วยกัน วันนี้

ตอนพูดถึงพลเอกประยุทธ์นักข่าวไปสัมภาษณ์นะครับ
เรื่องพลเอกประยุทธ์วางมือทางการเมืองคุณธนกรบอกว่า
พลเอกประยุทธ์ก็คงทำในสิ่งที่คิดแล้วนะฮะ
ตลอดแปดปีที่แปดเก้าปีที่ผ่านมาก็ถือว่า
ได้สร้างคุณงามความดีสร้างคุณอุปการณ์ให้กับประเทศมากมาย
หากมองด้วยใจที่เป็นธรรมและเป็นกลาง
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณพลเอกประยุทธ์
ที่ทำงานให้กับประเทศอย่างเต็มที่
รวมทั้งประชาชนแล้วก็สถาบันอันเป็นที่รักด้วย
คุณธนกรบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์ยุติบทบาททางการเมืองแล้ว
พักการเมืองไม่ควรไปด้อยค่าหรือใช้วาจาวาธกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อพลเอกประยุทธ์
ในทางการเมืองเห็นต่างกันได้แต่ไม่ควรจะออกมาโจมตีกันอีก
ควรมองด้วยใจเป็นธรรมและยุติธรรมแม้จะยุติบทบาททางการเมือง
แต่เชื่อว่าความดียังคุ้มครองพลเอกประยุทธ์อยู่นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับคุณธนกรบอกว่าการลาออกของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะทำให้รวมไทยสร้างชาติถึงขั้นยุบพักไหม
เพื่อจะไปยุบรวมกับพักอื่น หรือถ้าไปรวมกับพลังประชารัฐเนี่ย
โอ้โหสามสิบหกของรวมไทยสร้างชาติบวกสี่สิบพลังประชารัฐ
เลยนะคะ เยอะกว่าภูมิใจไทยที่มีเจ็ดสิบเอ็ดเสียงอีกนะ ใช่ค่ะ
คุณธนกรบอกว่าเรื่องนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโหวตเลือกนายก
หรือว่าการทำงานทางการเมืองของรวมไทยสร้างชาติ
พักมีจุดยืนของพักเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย
ยังดำเนินการไปตามมติพรรคนะครับการลาออกของพลเอกประยุทธ์
ไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรทั้งสิ้น แล้วพลเอกประยุทธ์ ก็ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งอะไรกับใครด้วย
ขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้พักรวมไทยสร้างชาติมีผลกระทบทางการเมือง
เวลาถูกกล่าวหาพาดพิงต่างก็เลยตัดสินใจลาออก
ทุกวันนี้คุยกันตลอด นะบางทีก็มีแซวกัน นะฮะ มีการบอกกันว่าโอ้โหอย่างนี้ท่าน
ไม่ทิ้งพักพวกเราหรอกเรารักกันอยู่แล้ว
พูดไปพูดมาถึงขั้นน้ำตาซึม วันนี้ท่านยุติบทบาททางการเมืองแล้วก็ ท่านก็ ผมคิดว่าความดีของท่านมัน มันยังอยู่แล้วก็มันคุ้มครองท่านได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือมันไม่มีความ
ผมเองก็คุยกับท่านอยู่เกือบทุกวันนะ

ผมก็บอกก็แซวท่านบ้างว่าท่านท่านยกทิ้งผมแล้ว
ท่านก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ทิ้งแด๊กหรอก

คุณอนุทินชาญวีรกูลรองหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ

ทำหน้าที่นายกนี่คุณอนุทินก็รองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข
เพื่อขอบคุณที่ทำงานร่วมกันมาตลอดสี่ปีที่เป็นรัฐบาลร่วมกัน
ก็เลยส่งข้อความตอบกลับไป แต่ยังไม่ได้โทรคุยกัน
เพราะคิดว่าท่านคงจะงานยุ่งอยู่ และแม้พลเอกประยุทธ์จะวางมือทางการเมือง
แต่ว่าคุณอนุทินบอกยังไงก็ยังได้เจอกันอยู่
อย่างวันอังคารหน้าเนี่ยสิบแปดกรกฎาคมยังไงก็ต้องเจอกันประชุมคอรมอ ค่ะ
ยังทำหน้าที่รัฐบาลรักษาการกันอยู่
โหวตเลือกนายก ขั้นตอนต่างถึงแม้จะได้นายกคนใหม่ก็คงยังไม่ทันอังคารหน้า ค่ะ
คุณอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยนะครับ
พูดถึงเรื่องที่พลเอกประยุทธ์วางมือทางการเมือง
คุณอดิศรบอกว่า ถ้าบิ๊กตู่ ในฐานะ อดีตหัวหน้าคณะคสช.
จะประกาศวางมือกันง่ายเฉยเนี่ยมันดูง่ายเกินไปหรือเปล่า
เพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูล
ซึ่งเป็นความผิดที่ข้อหานักมาก
คือถ้าแค่วางเฉย แล้วเป็นข่าวดีเนี่ยคงไม่เพียงพอ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องขอโทษประชาชนแล้วก็บอกกับสังคมว่า
การทำรัฐประหารมันไม่ดีอย่างไร
พลเอกประยุทธ์ต้องเป็นคนสุดท้ายด้วยที่จะก่อรัฐประหารอีก
เพียงวางมือและเป็นข่าวดีๆที่คุณเขียนมายังไม่พอ
และบอกสังคมประเทศไทยว่าการทำรัฐประหารไม่ดีอย่างไร
ขอโทษประชาชนที่ได้ปล้นอำนาจไป
ทำรัฐประหารไทย ต้องจารึกไว้บนหนังจุดๆ

เพราะฉะนั้นต้องมีมีกรณีชำระสะสาง